ร้องได้ให้ล้าน

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณฟ้า ร้อง ได้ครับ

เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับเพลงรอเป็นคนถัดไป
คือคุณตั๊กกะแตนชนระดาก็

สุดยอดคุณแม่ฟ้าไม่เห็นผิดเลย

นี่ขนาดแบบว่าร้องฮัมอยู่ชายทะเลไม่ได้ร้องเวที
ให้หินฟังให้หอยฟังยังร้องได้แบบ

หอยนี้มีบุญคุณอันอย่าเหลือที่ให้ร้องถูก
ขอบคุณหอยมาก
ผมเคยไปเที่ยวมาเมื่อสงการเมื่อสองปีที่แล้วโอ้สวยมาก

มีหอยนางรมตัวใหญ่ๆแต่ว่า เป็นหอยไม่ต้องเลี้ยง ฮะ

ค่ะแล้วก็ปลากระพงสด
ปูม้าไข่ปูดำไข่ที่สุด
นี่เดี๋ยวถ้าวันนี้นะทำได้ครบ

เดี๋ยวเกิดหนูมีเวลาจะไปโฮมสเตย์อยู่ด้วย

กิน นู่น แม่ ไม่หาแล้วมันหนูอยากกินหนูอยากกิน อันนี้

ม้าน้ำ

กั้งนี่ไงไปทำไมต้องเกาะช้าง
ในครัวก็มีเพิ่งกินปลาทูหมดไปเอง
ไม่ใช่กั้งไม่ใช่กล้าง

เก็บของไปรอ ทำให้ได้ทำให้ได้นะ
ถ้าอยากได้ก็ต้องร้องกันต่อเลยนะครับมาถึงเพลงที่สามกันเลย
เพลงนี้ยอดเงินใกล้เคียงกับที่อยากได้เลย
เพลงที่สามนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
อีกนิดเดียวเองตัวช่วยก็มี
ตัวช่วยยังอยู่ครบถ้วนนะ
เขาอยากได้แค่ห้าหมื่นอุ้ย เราได้กินกุ้งกินกั้งแน่ โอเค

ตอนนี้คุณฟ้ามีอยู่แล้วสองหมื่นแน่อยากหยุดรับสองหมื่นกลับ
แต่ถ้าฟังอินโทรแล้วอยากสู้เพื่อที่จะเอาสี่
ถ้าเกิดร้องผิดขึ้นมาสองหมื่นที่มีอยู่จะเหลือครึ่งเดียวเหลือหนึ่งหมื่นบาท
แต่ถ้าได้รับสี่หมื่นเลยตัวช่วยยังมีอยู่

เอาละครับถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

หน้านี่คือหนักใจมาเลยนะคะ หนักใจ
ใจ อืมหนูก็ไม่รู้

ถ้าใครที่เป็นคนจนลำบากเหมือนแม่ฟ้านะ

หนูไม่สนใจคนอื่นหรอกตอนนี้หนูสนใจแม่ฟ้านี่แหละ

แม่คือหนึ่งอย่างจำนวนนั้นที่ร้องได้เพราะว่าแม่จะจำมาจากวิทยุ
สมัยก่อนแม่ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรแบบนี้
เพลงที่จำมาจากวิทยุแม่ว่าไม่น่าจะผิดแล้วค่ะ
ก็จะเป็นแผ่นเดียวแผ่นต้นฉบับ
หรือจะสู้ต่อเพื่อที่จะลุย สี่หมื่น บาท
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
คุณฟ้าจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้
สู้เพื่อให้ได้ยอดเงินสี่หมื่นบาทนี้มีความหมายต่อคุณฟ้ามากเลยนะครับ
เอาละครับตอนนี้มาตัดสินใจให้ดีสู้แล้วตอนนี้ทิ้งสองหมื่นไม่มีโอกาสได้สองหมื่นแล้วนะครับ
จะมีโอกาสอย่างเดียวคือได้สี่หมื่นหรือร้องผิดเหลือหนึ่งหมื่นเท่านั้นเอง
ตัดสินใจให้ดีจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ
ถึงเพลงที่สามนี้แล้วนะฮะยังไม่ใช่ตัวช่วยเลยมาด้วยความมั่นใจล้วน
ชื่นชมคุณฟ้าในเรื่องของความมุ่งมั่นจริง
แต่อย่าลืมว่านี่เป็นเกมการแข่งขันนะครับ
เกมเรามีกติกาอยู่ถ้าร้องผิดก็คือผิดนะครับ

ย่ามาลุงมา โอ้ยอย่าง มามา

มีความสุขเหลือเกินนะ คุณฟ้าตอนนี้หน้าที่ทั้งหมดอยู่ที่คุณฟ้าคนเดียวแล้ว
ขอให้โชคดีมีสติเยอะนะครับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท อยากได้

ท่ามกลางสายลมแสงแดด อยู่กับพี่น้องร่วมท้องสองคนฝาแฝดท่ามกลางสายลมแสงแดด
ที่แผดเผาอยู่กลางทุ่งนา
เช้าตื่นขึ้นตอนควาย
แบกไทยไปทุ่งวังมุ่งดำกล้า
กลิ่นโคลนสาบควายติดกายหน้าอายขายหน้า
นุ่งดำท่วมดำไรค่า วาสนาอาภัพอับจน
เด็กท้องนาเกิดมาช่างเหมือนมีกรรม
ตากแดดหน้าดำชอกช้ำว่าอกเรือทน
ถึงใครจะว่าช่างเขาเพราะ
เรามันจน เกิดมาทั้งที่เป็นคน
กลัวอะไรกับเรื่องจนนี้
ชีวิตเด็กท้องนา
ศึกษา ก็เพียงแค่ชั้นปสี่
อักษรตัวกอถึงหอพอแล้วน้องพี่
จะจนข้นแค้นหรือมีมิใช่อยู่ที่ปริญญา
พอคุณฟ้าร้องขึ้นมาเนี่ยผม

เก่ามากทีเดียวแล้วก็บรรยายความรู้สึกของคนต่างจังหวัดนะฮะ
เด็กท้องนาออกมาอย่างตรงซื่อ

แล้ววันนี้ถ้าร้องได้ก็จะเป็นเพลงที่ส่งแม่ฟ้ากลับบ้านได้เลยนะ

มาดูกันครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่า
บาทคุณฟ้าร้องได้หรือว่าร้องผิด

อันนี้ถามไว้ก่อน
ยังไม่ได้ตัดสินถ้าเกิดว่าเพลงนี้มันเกิดผิดขึ้นมา
สองหมื่นที่มีเหลือหนึ่งหมื่นเนี่ยคุณฟ้าจะทำไงต่อไป
ก็คงต้องขายของต่อแหละค่ะมันก็ต้องสู้
ก็ต้องการห้าหมื่นมันไม่ได้แม่ก็เหนื่อยอีกปีนึงค่ะ
ถึงอยากกลับไปอยู่กับลูกกับหลานขนาดไหนถ้ามันไม่ได้จริงวันนี้
ป้าฟ้าอย่าเสียใจนะ ต้อง แข็งแรงนะ ค่ะ อันนี้ถามเฉยๆนะครับผม
ก็ยังไม่รู้ว่ามันได้หรือไม่ได้นะฮะ
เอาละครับมาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ

เพลงที่สาม มูลค่า สี่หมื่น บาท คุณฟ้า ร้อง คุณฟ้า ร้อง ร้องได้
ให้ล้าน